กลางดึกเมื่อวานนี้ค่ะที่บ้านหลังหนึ่งที่สมุทรปราการโอ้โห งูตัวใหญ่ยาวสี่เมตรอะ
ครับกำลังจะเลื้อยเข้าบ้านเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับงูตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะ
เจ้าของบ้านคือเหนื่อยหอบเลยอะเจ้าของบ้านบอกว่าฟัดกับงูสู้กับงูจนแบบตกน้ำนะคะ
สุดท้ายเนี่ยที่จับงูเอาไว้ได้ระหว่างรอให้เจ้าหน้าที่มาช่วยจับงูไปอะนะ
คือเจ้าของบ้านเอาฉมวกปักเอาไว้ งูก็เลยถูกปักเอาไว้ตรงนั้น ครับ
ขนาดเจ้าหน้าที่มาจะเอางูใส่กระสอบเพื่อเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ยังยากเลยยังเหนื่อยเลยนี่นะคะงูตัวนี้ค่ะ จุดเกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวไม่มีเลขที่นะคะ
ในพื้นที่หมู่สิบสามตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นบ้านของนายสมพรฤทธิไทยสงศ์อายุสี่สิบแปดปีค่ะ
ช่วงดึกเมื่อวานเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลัดหลวงได้รับแจ้งให้ไปช่วยจับงูหน่อย
งูเหลือมยาวสี่เมตรน้ำหนักไม่ต่ำกว่ายี่สิบกิโลกรัมนี่นะคะ
ครับคือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงอะงูตัวนี้ถูกฉมวกปักเอาไว้อยู่ในร่องสวน
นายสมพรเจ้าของบ้านคือเหนื่อยหอบเลยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเหนื่อยมาก
เพราะสู้กับงูตัวนี้จนพลาดท่าตกน้ำไปครับแต่ก็สุดท้ายเอาฉมวกปักเอาไว้ได้
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยจับก็ทุลักทุเลเหมือนกันงูตัวใหญ่ค่ะแรงเยอะกว่าจะจับใส่กระสอบได้นะคะ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
เป็นสวนมีร่องน้ำสำหรับเลี้ยงกบเลี้ยงปลาค่ะ
นายสมพรเจ้าของบ้านบอกว่าเมื่อวานก็เดินดูบ่อกบบ่อปลาที่เลี้ยงเอาไว้หลังบ้าน
กำลังเดินไปดูอีกบ่อต้องอ้อมผ่านหลังบ้าน
ไปเจอกับงูเหลือมขนาดใหญ่กำลังจะเลื้อยเข้าบ้าน
เขาก็ตกใจกลัวงูเข้าบ้านเลยรีบไปจับงู
แต่ไปจับที่หางงูไงคะ จับแล้วลาก
งูตัวใหญ่แรงเยอะแล้วดุด้วยพยายามจะแว้งมากัด
เพราะดึงหางใช่ไหมส่วนหัวแว้งมาแบบเนี้ยครับโอ้โห
นายสมพรบอกอาศัยจังหวะหลบทันงูก็เลื้อยไปในสวน
ตัวเองก็ดึงหางูอีกรั้งเอาไว้ไม่ให้ไป ครับ
ยื้ออยู่แบบเนี้ยครึ่งชั่วโมงนะคะ โอ้โห
ครึ่งชั่วโมงค่ะจนนายสมพรบอกผมหมดแรง
งูเหลือมก็ได้จังหวะเลื้อยหนีอืมแล้วนายสมพรบอกว่า
เหมือนกับตัวเองโดนลากด้วยอะครับตกลงไปในน้ำนะคะ
พอตั้งสติได้นึกขึ้นได้ว่าข้างตัวมีฉมวกพิงไว้
อยู่ข้างต้นไม้คว้าฉมวกพุ่งแทงใส่งู
งูก็เลยถูกแทงติดเอาไว้กับพื้นแต่แทงไปตรงหัวเลยนะครับ
ส่วนหางของงูก็รัดกับลูกมะพร้าวจนแน่นเลยคืองูแรงเยอะมาก อืม

เลยดึงกระชากผมกระชากออกมา ครับจับหาง กระจับที่ไหนที่หางมัน
กระชากออกมาจากใต้ถุนบ้านกระชากออกมาทีนี้หัวมันเบี่ยงไปทางไปทางบ่อโน้น

ไปลงคลองอะผมว่าจะเอามันไม่อยู่ผมก็
เลยเอาฉมวก พิงที่พิงอยู่
ต้นต้นไม้ แทง

กับงูจนหมดแรงเลยนะคะนายสมพรบอกว่าก่อนหน้านี้
ก็มีงูเหลือมตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามาจะมากินกบที่เลี้ยงเอาไว้
เห็นทันก็เลยเข้าไปจับแต่ตัวใหญ่ยื้อกันอยู่นานเหมือนกัน
ก็เลยตัดสินใจจับตัวมันแล้วใช้ตะปูตอกเข้าไปกับต้นไม้
อันนี้ตัวก่อนหน้านี้ตัวก่อนหน้านี้
คือลุงลุงสมพรคือสู้กับงูบ่อยมาก ครับ
คราวที่แล้วก็คือเอาตะปูตอกงูติดกับต้นไม้
โอ้แต่พื้นที่บ้านลุงก็ทำเลที่ตั้งก็นะ
ทั้งบ่อปลาบ่อกบแล้วก็เนี่ยฮะงูมันก็เนี่ย
ชัยภูมินี่มันเหมาะเหลือเกิน มันเหมาะกับการอยู่ของงู ใช่
ทีมข่าวไปคุยกับนางเล็กแสงโสภายุแปดสิบปีนะคะ
เป็นชาวบ้านที่เช่าพื้นที่ทำสวนอยู่ใกล้ใกล้บ้านกับลุงสมพรที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
เขาก็บอกว่าอยู่ตรงนี้มาหลายสิบปีงูเยอะจริง
เพราะว่าย่าก็รกงูเนี่ยมีหลายหลายชนิดมาก

งูเหลือมงูเห่ายังมีเลย
สองสามวันก่อนเจองูตัวใหญ่มากไม่กล้าเข้าใกล้
ก็เลยคาดว่าเป็นตัวเดียวกันกับที่พยายามจะเลื้อยเข้าไปที่บ้านของลุงสมพรแล้วลุงจับได้
ค่ะ ครับ มันเหลืองเหลืองขาวๆอะถ้างูหลามมันจะขาวดำ
ถ้างูเหลือมมันจะเหลืองเหลืองขาว มัน ฮะ ใหญ่ โอ้มันขดรูมันเริ่ม ตัวใหญ่ไหมเชื่อเห็นไหม ตัวใหญ่ไหม
มันขด ป้าก็กลัวก็รีบออกจากสวนนั่นแหละป้ากลัว ไม่เคยจ้ะ จ้ะไม่เคย จ้ะต้องระวัง แต่ไม่เคยโดนฉกโดนอะไรใช่ไหม เราทำตรงนี้เราก็ต้องระวังดูงูด้วยใช่ไหม
ซึ่งงูเหลือมตัวที่คุณลุงสมพรยื้อยุดพยายามจะจับมันแล้วเอาฉมวกแทงไว้ได้เนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ก็นำกลับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วลุงบอกโอ้ไม่โดนฉกแม้แต่นิดเดียว
ไอ้ตัวนี้ก็ทนพอพอกับลุงนะขนาดโดนฉมวกแทงเข้าไป อ่า ไม่เป็นไร